สวัสดีครับ

ที่ครอบครัวของคุณนายจากจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
จะต้องร่วมกันพิชิตโจทย์คำถามสี่ข้อ
เพื่อลุ้นเงินรางวัลไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
เขาจะสามารถสารฝันของเขาได้ไหม
จะมีรถพ่วงข้างกลับไปบ้านได้ไหม
ถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับ ห้าพัน บาท
ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
ถ้าโชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อ
รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท

เอาใจช่วยครอบครัวของพี่นายพี่นุ้ยนะครับ
เพราะว่าวันนี้ผมเชื่อเลยว่า
อาจจะมีสิ่งดีกลับไปบ้านแน่นอน
เพราะว่ามีตุ๊กตาลูกเทพมาด้วยในวันนี้
นั่งอยู่นี่ให้กำลังใจอยู่นี่
ถ้าพร้อมแล้วเชิญพี่ไนมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ
รู้สึกยังไงครับที่มายืนอยู่ตรงนี้แล้ว

ถ้าพร้อมแล้วมาดูโจทย์คำถามทั้งหมดห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ
คำถามทั้งหมดห้าเรื่องมีดังนี้
เรื่องที่หนึ่งจังหวัดร้อยเอ็ด
เรื่องที่สองเลื่อยไม้
เรื่องที่สามบ้านของเรา
เรื่องที่สี่ภาษาไทยปสอง
เรื่องที่ห้าตายอรไทย
อย่าบอกนะว่าจะเลือกตายอรไทย

ไปตัดไม้ไปเรื่อยไม้เนี่ยบ่อยแค่ไหนครับ
ถ้าหน้าฝนถ้าฝนไม่ตกก็ไป

ไม้ที่เลื่อยเนี่ยส่วนใหญ่เป็นทำมาจากไม้อะไรอะฮะ
ไม้ที่เป็นถ่านที่มันกล้าที่มันไม่แตก
แล้วปกติใช้เลื่อยอะไรเรื่อยครับพี่นาย
ใช้เลื่อยเครื่องครับ

แล้วเคยใช้เลื่อยธรรมดาเลื่อยมาก่อนไหม

ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญอุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้ครับ

นี่คืออุปกรณ์จะมีไม้ให้นะฮะ
ไม้เนี่ยท่อนนึงเนี่ยยาวสองเมตรสี่สิบ
แล้วก็จะมีเลื่อยให้มีปากกาให้มีตลับเมตรให้

ต้องการผู้ช่วยแล้วเหรอ อยากได้ใครมาเป็นผู้ช่วยเหรอ คุณนุ้ยเชิญ นุ้ยครับ
มาเป็นผู้ช่วยครับ นี่จริงๆแล้วนะเจ้าเกมเนี้ยผมถึงได้บอกว่าเนี่ยผู้ชายคน

กำลังใจก็เพราะว่าครอบครัวทั้งภรรยาแล้วก็ทั้งลูกสาวที่น่ารักด้วยเอาละครับ
ฉะนั้นนะฮะเดี๋ยวเราจะให้พี่ไนแล้วก็คุณนุ้ยเนี่ยนะครับ

ฟังโจทย์และกติกาให้ดีนะ โจทย์ใน

ท่อนละสามสิบเซนติเมตรภายในเวลาสามนาทีครับ
ผมเลื่อยไม้มาสามปีคิดว่าน่าจะทำได้ครับ

เอาเลยเมื่อยเลยไหม หนึ่ง สอง ใจเย็นใจเย็นสมาธิ

ไปเย็นเลยสมาธิดีครับ

เออ
ข้อสุดท้ายแล้ว
อีกครั้งเดี๋ยว

เร็ว
อีกครั้งเดี๋ยว
อีกก้อนเดียวคุณ อีกก้อนเดียว คุณ อีกก้อนเดียว ไหวอยู่นะ ไหว

ดีมากเลยอะ

มากเลยนะ ท่านนิ่ง

ต้นมากไหม ฮะ เต้น

บ้านหลังนี้ใครเป็นใหญ่ครับ

แต่ภรรยาเราคือควานช้าง ครับ ขอเชิญคุณนุ้ยมาต่อชีวิตเป็นคนต่อ
บ้านหลังนี้อยู่มากี่ปีแล้วครับ

ปกติใครอยู่บ้านหลังนี้มากที่สุดครับ
ปกติจะเป็นแฟนอยู่
เพราะว่าหนูต้องออกไปทำงานนอกบ้าน

เก็บบ้านขวาดบ้านอะไรเราก็ต้องดูแลไหม
ต้องดูแลทั้งหมดคนเดียวค่ะ
แล้วคิดว่าจำทุกซอกทุกมุมของบ้านหลังนี้ได้ไหม

ที่บ้านหลังนี้ผมเห็นมีจักรยานเด็กอยู่คันหนึ่ง

จักรยานเนี่ยเป็นของน้องอ๊อฟนะ

ของน้องออฟค่ะ จะมีรถคันเล็กๆอยู่ในนั้น

สังเกตกล่องใบนั้นให้ดี

ไม่เอามาถามแต่เอากล่องใบนี้แหละ

ภาพใดคือภาพกล่องหลังจักรยาน
ของน้องอ๊อฟที่ถูกต้อง

ตัวเลือกที่สี่ภาพที่สี่ครับ
พอเห็นภาพคำถามเป็นรูปจักรยาน
ก็รู้สึกใจชื้นขึ้นมาค่ะ

ตัวเลือกที่สองภาพที่สองค่ะ
ตัวเลือกที่สองภาพที่สองครับ

ขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้ป้าลอยขึ้นมาตอบ
ตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสามเรื่อง

เรื่องภาษาไทยป๒
เรื่องตายอรไทย
ขอเลือกเรื่องตายอรไทยค่ะ
ทำไมเลือกตายอรไทยให้ป้าลอยครับ
เพราะแกเป็นคนชอบร้องเพลงค่ะ

ขอเชิญป้าบัวรอยมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
จริงป่ะป้าที่เขาบอกว่าชอบร้องเพลงของน้องตายอะ

เอาละคำถามเกี่ยวกับคุณตายอรไทยนะครับ
สมาธิดีนะเป็นศิลปินที่อยู่ในใจนะครับ
หวังว่าคุณตายคงจะให้โชคนะครับ
ในวันนี้นะฮะคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ในตัวเลือกต่อไปนี้
อัลบั้มใดของตายอรไทย
เผยแพร่หลังสุด

ปลายก้อยของความฮัก

คนในความคิดฮอด

ฝากพรุ่งนี้ไว้กับอ้าย

ก็มั่นใจว่าจะตอบได้ค่ะ

บัวลอยเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

ฝากพรุ่งนี้ไว้กับอ้ายครับ
บ๊วยกับสี่ค่ะ
เดี๋ยวเราไปฟังเฉลยหลังจากที่

เฉลยพร้อมกันเลยทีเดียวนะครับ

น้องอ๊อฟครับ น้องอ๊อฟเขาไม่พูดค่ะ น้องอ๊อฟเขาไม่ยอมพูดเลยค่ะ น้องอ๊อฟเขาไม่พูดเลย

เลือกน้ำเหนือนะแล้วจะเลือกเรื่องไหนให้น้องน้ำเหนือขึ้นมาตอบครับ
ตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสองเรื่องนี่ก็คือเรื่องจังหวัดร้อยเอ็ดและภาษาไทยปสอง

ทำไมเลือกภาษาไทยปสองให้น้องน้ำเหนือ
เพราะน้ำเหนือเขาเรียนอยู่ปสองแล้วก็เขาก็เก่งด้วยค่ะ
ขอให้โชคดีนะครับขอเชิญน้องน้ำเหนือมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปจ้า
น้ำเหนือ วิชาที่ชอบมากที่สุดคือ ค่ะ

แนนแล้วครูแนนเคยให้เขียนไทยบ่อยไหมลูก

เวลาที่เราเขียนสะกดถูกไหม
สมมุติสิบคำเนี่ยเราถูกสักกี่คำลูก

คำดีไม่ตอบว่าถูกทั้งหมดสิบเอ็ดคำอะ
ถูกหมดเลยด้วยเอาล่ะสิ

นี่เกี่ยวกับวิชาภาษาไทยปสองนะ

นึกถึงนะลูกความรู้ที่คุณครูสอนเราเอาไว้นะครับ

คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ตัวเลือกใด เขียนถูกต้องทุกคำ
ตัวเลือกที่หนึ่งสายสิน น้ำไหลบันทึก
ตัวเลือกที่สองพุษาโอกาสเหตุการณ์
ตัวเลือกที่สามอินซีสามารถคณิตศาสตร์
ตัวเลือกที่สี่อนุญาตผูกพันประหลาด
ที่โรงเรียนหนูมีเขียนไทยวันละสิบคำ
หนูมั่นใจว่าหนูทำได้ค่ะ

ถ้าพร้อมแล้วน้องน้ำเหนือเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ
เลือกที่สองค่ะ พุทราโอกาสเหตุการณ์ค่ะ
ตัวเลือกที่สองพุษาโอกาสเหตุการณ์ครับ

ถ้าเกิดว่าไม่ผิดเลยแม้แต่ข้อเดียว

ถ้าพิธีโจทย์สำเร็จนั่นหมายความว่าวันนี้

ก็จะสามารถพิชิตเงินหนึ่งล้านบาทไปต่อชีวิตได้นะครับคุณผู้ชม
เพราะฉะนั้นช่วงหน้ามาเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของคุณนาย
ว่าจะสามารถพลิกฝันของเขาให้เป็นโอกาสได้หรือไม่

ลุ้นทั้งเงินแสนและเงินล้านกลับไปบ้าน
ภาวนาว่าข้อต่อไปต้องถูกนะครับ
และโจทย์สำหรับเรื่องนี้ก็คือ
เลื่อยไม้ให้ได้จำนวนยี่สิบสี่ท่อน
ท่อนละสามสิบเซนติเมตร
ภายในเวลาสามนาที
คุณในทำได้หรือไม่ได้ครับ
หนึ่งแสนหนึ่งแสนหนึ่งแสนหนึ่งแสนหนึ่งแสน